เมื่อวานนี้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันหรือเปล่าครับ ใช่เรียบร้อยครับผมเขตบางเขนฮะเมื่อวาน
อย่างที่เราเห็นการผลคะแนนออกมาหมดแล้ว
ก่อนที่คุณหนุ่มกัญชัยมาก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังคร่าวแล้วกัน
วันนี้มีคนพูดถึงคุณชาติชาติเยอะพอสมควร
ว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็แน่นอนว่าว่าที่
เพราะเดี๋ยวต้องรอกรกตเนี่ยรับรองก่อนว่าเขาคือผู้ว่า
ก็น่าอีกสามสิบวันเพราะตอนแรกจริงแบบหลายรายการก็ต้องการที่จะเชิญคุณไทยรัฐของเราเองก็จะติดต่อคุณชาติชาติ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติจะสัมภาษณ์ในนามผู้ว่าเนี่ยก็ต้องรอแบบว่าขอให้กรกตรับรองก่อน
เป็นทางการก่อนอย่างเป็นทางการก่อนแล้วก็คงจะได้รับกันนะฮะ

อะไรนะเขตลาดพร้าวเห็นลงทำงานแล้ว ทุกคนลงพื้นที่แล้ว
แล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันก็คือการที่คุณชัชชาติเนี่ยชวนนะฮะจากพัก
อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติเราดูสอกรเราเลือกกันอย่างนี้
สก ถ้าเทียบแล้วก็คือเหมือนสส แต่แค่สภากรุงเทพมหานครถูกต้องไหมฮะ
เพราะฉันจะผลักดันนโยบายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ต้องใช้สอกรแต่ถ้าสมมุติเราดูกันจริงตอนนี้
วันนี้คุณวิโรธกับ เพื่อไทยได้ยี่สิบนะฮะ
เพื่อไทยประกาศมายี่สิบแล้ว นะครับสำหรับจริงๆแล้ววันนี้เราจะเห็นคุณวิโรจน์ คุณวิโรจน์กับคุณอัศวินเนี่ยเขาลงพื้นที่พร้อมกันเลยเพราะอะไรวันนี้ โอเค
คุณชัชชาติ เลย นะครับว่าโอเคละขอแสดงความยินดีกับว่าที่ผู้ว่าคนใหม่ด้วย ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นการคุณ อ่า ใช่ฮะ ครับ
วันแรกแท็กเทียมคุณวิโรธแล้วก็สกสี่เขต สิ่งที่เขาไปสำรวจคือคลองลาดพร้าวเพราะอะไรฮะปีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าลานีย่า น้ำมา
ปีมาคุณยอมรับไหมล่ะว่าฝนตกบ่อย ปัญหาน้ำ อ่าถูกต้อง
เข้ามาเราจะเห็นเนี่ยสกก็จะเป็นของก้าวไกลด้วย
นะครับคุณชัชชาติศรีพันธ์ก็ลงพื้นที่สำรวจปัญหาคลอง
ลาดพร้าวซึ่งเป็นการลุยงานวันแรกเลยนะครับแม้
กรกตเนี่ยยังไม่รับรองผลการเลือกตั้งกรุงเทพมหา
นครเนี่ยเพราะอะไรโดยปกติแล้วเนี่ยคุณชาติชาติด้วยนิสัย
ส่วนตัว เขาเป็นคนที่ออกไปวิ่งทุกเช้าอยู่แล้ว อืม อ่า
ถูกต้อง ใช่ เหมือนเขาก็เข้าไปใกล้ชิดประชาชนอยู่แล้ว ครั้ง
นี่คือทำให้รู้ว่าคุณชาติชาติเขาจะรู้ปัญหาอะไรเยอะ
พอสมควรนะครับแล้วเขาบอกเขามาสำรวจเนี่ยทันที
แล้วก็กล่าวว่าคลองราชพร้าวหรือคลองบางบัวเนี่ยอืม
พบปัญหาผู้รับเหมาทิ้งงานฮะ โครงการก่อสร้างคัน
กั้นน้ำเนี่ยส่งผลให้เขื่อนริมคลองบางจุดเนี่ยไม่แล้ว
เสร็จไม่สามารถดำเนินการขุดลอกได้ว่าอย่างนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันไม่เสร็จปุ๊บฝนมันตก
ปุ๊บมันก็จะกระทบต่อประสิทธิภาพการระบายน้ำ อ่าถูกต้อง
หากสามารถขุดคลองให้ลึกจากเดิมเนี่ยตอนนี้มันเมตรหนึ่ง
ถ้าสมมุติเราขุดคลองให้เป็นสามเมตรล่ะ มันก็จะจุน้ำได้มากขึ้น อ่าลึกกว่าเดิม
แล้วก็จะเพิ่มปริมาณน้ำแล้วก็อัตราความเร็วได้มหาศาล
เขามีการเสนอปัญหานะครับตรงนี้หลายหลายคนสกเอ่ย
ก็มาดูกันว่าถ้าสมมุติเราจะทำด้วยแก้มลิงล่ะ
คุณชัชชาติบอกจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ของหน่วยราชการเนี่ยมีแก้มลิงขนาดใหญ่อยู่แล้วที่สามารถจัดการพร่องน้ำในช่วงฝนไม่ตกแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นพื้นที่รับน้ำกรณีฝนตกยกตัวอย่างเช่นเขตบางเขนนะครับ ครับผม
ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำด้านเหนืออยู่แล้วมีพื้นที่หน่วยราชการแล้วก็หน่วยทหารเนี่ยหากดำเนินการขุดลอกบึงแล้วก็ติดตั้งปั๊มปั๊มตอนนี้ต้องเป็น
ต้องใช้แบบระบบอย่าใช้ระบบมือ ถูกต้องไหม ใช้ออโตเมติกเลย
มันจะต้องไม่ใช่แบบ แมนอยู่ไหน แล้วก็พร้อมทั้งวางประสานงานกับทางกรทมก็จะช่วยแจ้งเตือนแล้วก็รับมือเมื่อฝนตกหนักได้ด้วย
ถูกต้อง นะครับนี่คือภารกิจแรกจริงๆแล้ววันนี้คุณชัชชาติเนี่ยคนติดตามคุณชัชชาติแต่ตีสี่นะฮะ อ่าฮะ

นี่นักข่าวไทยรัฐของเราน่ะยอมที่ไหน

จัดกันแล้วฮะนี่แต่เช้าเลยนะครับผมนะฮะ

เมื่อวานนี้หลายคนที่เปิดดูไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ก็เราได้เรียกว่ารายงานผลนาทีต่อนาทีกันเลย
เราพูดแค่อย่างนั้นเลยนะครับ
วันนี้ขอประกาศอีกสักครั้งหนึ่งว่าสำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

นายชัดชาติสิทธิพันธ์

เลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

สองร้อยสิบห้าเสียงฮะ โอ้ขาดท่วมท้นฮะ

หม่อมผู้ว่าที่ผ่านมาทั้งหมด

บอกเลยว่าชนะผู้ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเลย

คุณสุเอ่อนี่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์เนี่ย
ล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้า อันนั้นในปีห้าหกนะฮะ
ก่อนหน้านี้ท่านก็ท่านได้สองสมัย

วันนี้ทำลายสถิติไปพอสมควร
โดยจริงแล้วพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง

เมื่อ กรกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย

มีเหตุอันควรเชื่อว่าผลการเลือกตั้ง

แล้วก็เที่ยงทำให้ประกาศผลเลือกตั้ง
ภายในสามสิบวันหลังจากวันที่เลือกตั้ง
ก็คืออีกเดือนหนึ่งหลังจากนี้คงจะเป็นผู้ว่าอย่างสมบูรณ์แล้ว

วันนี้คนไปถามนายกกันเยอะ อ่า

ก็คือคุณธนกรวังบุญคนชนะเนี่ย

ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมร่วมทำงาน

เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาประเทศ

โดยรัฐบาลเองก็มีนโยบายชัดเจน

ของพี่น้องประชาชนกรุงเทพหานคร
นายกย้ำว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้ว่า

กำลังจะบ่งบอกอะไรหรือเปล่า อ่าใช่มด
คนที่เขาอยากจะฟังมากที่สุดคือท่านนายก

ว่านายกเมื่อวานผลการเลือกตั้งที่แบบว่าอืม

ซึ่งหกสิบเปอร์เซ็นต์คะแนนคือมันทิ้งห่างกันเยอะขนาดนั้นเลย

พี่แซมตอนนั้นก็คือคะแนนก็ยังเป็นหลักหลายหลายแสนอยู่

แต่อันนี้คือมันทิ้งห่างกันพอสมควร

เราอยากฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
ลองไปฟังท่านเสียงเสียงท่านนายกรัฐมนตรีฮะ

ก็เป็นประชาธิปไตยดีจ๊ะ ก็เป็นการเลือกตั้งนะ

เลือกตั้งยังเรียกอะไร ทั่วไปอะ

หนึ่งเท่านั้นเองนะในประ

ครับ

ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นอะ มันไม่สะท้อนอะไรกับผมเนี่ย
ก็อยู่ที่ประชาชนเลือกไปเลือกก็เลือกประชาชน
ก็ดูต่อไปนะว่าเลือกมาแล้ว
มันจะมันจะทำอะไรได้ดีขึ้นไหมผมก็หวังให้มันดีขึ้นอะนะ
แล้วทำไมอะ ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่มีฮะ

ใครจะนิยมไม่นิยมก็ผมก็ทำผมเต็มที่แหละนะ โอเคนะ
ไม่มีอะ โอ้โหเรียบร้อยฮะมด อืม คือเขาได้ถามว่า
ได้คุยกับท่านประวิทย์บ้างไหมท่านรองประวิทย์เนี่ย
เพราะว่าต้องคือท่านรองประวิทย์วงสุวรรณ
ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกันบ้างไหม
ไม่มีอะก็เดินขึ้นห้องทำงาน ใช่ครับผมท่านบอกไม่สะท้อนอะไรนะ
กระจกแตกฮะไม่สะท้อนอะไรอ่าเพราะอะไรเขาบอกเขาถูก
พลังประชารัฐไม่ได้ส่งนี่ ถูกป่ะ อ่าฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าก้าวไกลกับ
เพื่อไทยมีจำนวนสอกรเยอะนี่มันมีผลมากน้อยขนาดไหนมด
ก็คือสกก็เหมือนสส สกก็คือเหมือนอะถ้าจะแค่เปรียบ อ๋อเหมือนกัน
ว่าสอสอนั่นคือระดับประเทศแต่สกกับพัทยาเนี่ยมันต่างกัน
เพราะมันเป็นเมืองที่แบบเอาง่ายว่าเราเสียภาษีกันเยอะ อ่าถูก
ต้องไหมฮะ มันจะต้องเอาเงินเนี่ย อะ ครับผม ยี่สิบ
โอเคเพื่อไทยยี่สิบก้าวไกลสิบสี่นะฮะ นะฮะ คุณแม่สบายจิลแล้ว
ครับผม อ่า เป็นสามสิบสี่ ถ้าทั้งหมดที่เราดูกันเนี่ยคือห้าสิบ
เขต เราก้าวไกลวันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะ อ่าใช่
คุณวิโรธเขาก็บอกว่าถ้าอันไหนที่เออมันเป็นโครงการที่ดี ครับ
เขาก็จะสนับสนุนต่อ เพราะว่าก้าวไกลเขามี พร้อมที่จะทำงานด้วย
นโยบายมาตั้งแต่ต้น ถ้าสมมุติเราเห็นวิโรจน์เนี่ย อ่าโอเค
วิโรธเขาพูดมาเสมอว่าเขาจะมาดูปัญหาคอรัปชั่นซึ่งวันนี้
สิ่งที่เขาไปตรวจคลองกันมันก็เป็นนัยยะอย่างหนึ่งนะฮะเพราะอะไร
ทำให้รู้ว่าเฮ้ยผู้รับเหมาทิ้งงานกันเยอะมาก
ปัญหาน้ำท่วมมันเกิดจากอะไรอันนี้วันนี้เขาทำทำให้เห็นกันแล้ว
ครับนั่นแหละคือจุดที่หนึ่งแล้วนี่คือเสียงตอบรับ
แล้วก็คนก็บอกเฮ้ยมันเป็นมิติใหม่ของการเมืองหรือเปล่า
คือคนไทยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว หรือตอนแรก
เป็นนัยยะอะไร คนเขาบอกว่าเพราะเพื่อไทยเองก็
คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ถูกต้องไหมครับผม
เพราะต้องยอมรับกระแสก้าวไกลมันมาแรงจริงแล้วคนที่โหวต
จริงเราดูคนที่โหวตก็คือคนที่อายุสามสิบถึงสี่สิบ
ถูก ฮะ ใช่ครับ สูงมาก สูงมาก สามสิบสี่สิบเนี่ย
ออกมาใช้สิทธิ์กัน นะฮะปรากฏว่าก้าวไกลได้สิบสี่
เพื่อไทยยี่สิบ สามสิบสี่ อืมสามสิบสี่นะ ฮะ
คุณเอามาบวกกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกินครึ่งของสภากรุงเทพ
มหานครอยู่แล้ว เรากลับไปที่ประชาธิปัตย์ อืม
ประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อก่อนเขาครอง อ่าใช่
ครองกรุงเทพถือว่าเป็นขวัญใจของกรุงเทพ
ประชาธิปัตย์เหลือเก้า นะครับรักกรุงเทพ
คิดไม่ออกบอกคือคุณอัศวิน สาม พลังประชารัฐ อ่า ครับ
พลังประชารัฐเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนครั้งเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
พลังประชารัฐได้สสเยอะมากนะฮะในกรุงเทพมหานคร อืม
สูสีเลยในกรุงเทพมหานครวันนี้สกพลังประชารัฐมีสอง
ไทยสร้างไทยอันนี้คือประกาศตัวผู้ลงสมัครผู้ว่าคือผู้พันปุ่นเนี่ย
ประกาศคนสุดท้าย คุณหญิงหน่อยเพิ่งเปิดพรรคเองไม่กี่เดือน นี่ของคุณหญิงหน่อย
ครับได้สองคนอ่าฮะแต่อย่าลืมว่าคุณหญิงหน่อยเนี่ย
เมื่อก่อนถือว่าเป็นเจ้าแม่กรุงเทพมหานคร ถูกต้อง
เจ้าแม่กอทมใช่ครับนะฮะวันนี้คุณหญิงหน่อยก็เอากลับมาสอง
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอบวกกันยี่สิบบวกสิบสี่ก็เป็นสามสิบหก สามสิบสี่แล้ว ถ้าบวกคุณหญิงหน่อยไปอีก ครับผม

อย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้คุณชัชชาติเองอะ เนื่องจากคุณชัชชาติเป็นอิสระถูกต้องไหม ในแต่ละพรรคการเมืองเขาจะส่งสกสกลงแต่วันนี้เพื่อไทยเขาประกาศชัดเจนว่าเขา อ่าฮะ ครับ
โอ้โหเกินครึ่งแล้วอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

ที่เป็นผลดี ก้าวไกลก็พร้อมที่จะ สนับสนุน ให้คุณชัชชาติเนี่ย ได้เป็นผู้ว่า เขาทำด้วย สนับสนุนครับ อืม นอก เขาบอกว่านอกจากตอนนี้วงการการเมืองมีความเคลื่อนไหวแบบโอ้โหกำลังคึกคักแม่ อีกวงการก็คึกคัก วงวงการเสี่ยงโชคหนึ่งเจ็ดหมดแม่ตอนนี้ คนที่สิบเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่ง หมดแผงเลยค่ะ หมดเลยถึงเจ็ดแม่ตรงนี้อ่าฮะ วงการอะไร อ๋อ หมดใช่ไหม อ๋อคนที่สิบเจ็ด ผู้ ว่าคนที่สิบเจ็ดเนาะ อ๋อฮะ ครับผม อืม อีกหนึ่งเรื่องนะฮะตอนนี้คนที่ไปเก็บ
หนุ่มกัญชัยสักนิดนึงนะฮะ หลายหลายคนปรากฏว่าคุณชัชชาติเป็นผู้ว่าไปแล้ว ต่อฮะ
เนาะแต่คนก็เริ่มไปเอาป้ายของคุณอย่าเอานะฮะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ไว้แจกถูกฮะโดนจับนะฮะถูกครับผม
ป้ายหาเสียงยังเป็นทรัพย์สินของผู้สมัครนะซาเล้งหรือคนทั่วไปเนี่ย
เก็บแทนเนี่ยอาจจะมีข้อหารักทรัพย์นะฮะยกเว้นเจ้าของป้ายเนี่ย
ติดใจเอาความซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้สมัครเนี่ย
จะต้องเก็บป้ายของตัวเองด้วยครับเพราะหลังจากนี้ป้ายที่เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย
ผู้สมัครจะต้องเก็บนะฮะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเป็นการ เริ่มทยอยเก็บแล้ว
ทำสัญญากับร้านที่ติดตั้งว่าโอเคจบการเลือกตั้งปุ๊บเก็บด้วยครับ
หากผู้สมัครไม่เก็บป้ายเจ้าของพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
เทศบาลหรือหน่วยงานราชการที่ดูแลในพื้นที่จะไปเก็บให้
ดี๋ยวจะไปเก็บให้แล้วก็เดี๋ยวเรียกค่าใช้จ่ายในการเก็บ
อีกสิ่งหนึ่งการเอาป้ายไปทำประโยชน์อื่นของประชาชนเช่นทำฝาบ้าน
นะครับหรือไปบังแดดร้านกล้วยแขก
หากเจ้าของป้ายไม่ได้รับการสัญญาว่าจะให้ก็ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งขนาดเดียวกันเนี่ย
อย่างที่บอกว่ายังเอาไปไม่ได้คุณชาติชาติก็พูดอย่างชัดเจนว่ารูปของเขา
เคแหละทำกระเป๋ามันก็เหมือนกับกระเป๋าตอนนี้ที่หลาย
คนใช้แต่เขาขอเอาไปให้กับทีมงานเขา
ซะโอ้นี่เก๋เนอะ ดูสิแต่ละอันมันทำได้จริงด้วยอะนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เอาไปแล้วถ้าถูทาง ต้องขอไปนะครับไป
อย่างนั้นนะฮะ อ่าฮะ คือวันนี้ทางฝั่งของ อดีตกกตเขาออกมาบอกบอกว่า
คนที่เอาป้ายพวกนี้ออกไปเนี่ย
แล้วก็เอาไปใช้ถ้าเกิดคุณชาติชาติเขาไม่ได้จะเอาความเนี่ย

แต่คุณชาติชาติได้มีสิทธิ์เอาไปให้คนอื่นนะ อ่าถ้าไปให้เสร็จอันนี้เป็น ไม่มี ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้เลย ฮะ อ่าถูกต้อง นะครับ อะตอนนี้เรารอเลยค่ะเมื่อกี้พี่หนุ่ม ทำการบ้านอยู่ ว่าเมื่อกี้พี่หนุ่มทำการบ้าน เอาละ หน้าที่ของคุณเบรกสอง ไม่ไม่ใช่ทำการบ้าน ไม่ใช่ทำการบ้านอะไรเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเดี๋ยวจะเล่าเรื่องน่าตกใจให้ฟัง

เธอเนี่ยฉันอยากจะถามเธออยู่

แล้วบอกตัวเองชื่อแจ็คบังแจ๊กอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ทักทุกคนไปหมดเลยเนี่ย หมายถึงว่าบางแจ๊กไปเอาลายมดมาจากไหนอย่างเงี้ย

แน่นอนอย่างที่เราอันนี้ตอบไม่ได้

ครับว่าในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
มันมีประเด็นที่เรียกว่าเป็น Talk of the Town เป็นเรื่องราวของอ่าเพจของคุณแตงโมเนี่ยมันปร
คือเริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที เห็นไหมฮะ
คือก็มีภาพด้านหลังของกระติกโผล่ขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
แล้วก็ในนี้มีการพูดคุยต่างนานาต่อมาสิบหกนาฬิกากับอีกหนึ่งนาที
ก็โพสต์อีกนะฮะเป็นภาพบนเรือนะครับ
เป็นภาพของเครื่องยนต์ ของเรือลำนั้นนะฮะซึ่งคุณตังโมเนี่ยถ่ายเอาไว้
หลังจากนั้น สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับโพสต์เป็นภาพของกระติกในวันเกิดเหตุ
ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับที่ทางฝั่งของกติกกำลังจะขึ้นเรือ นะฮะแล้วก็ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาที
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแตงโมโพสเหมือนกับมีการโพสต์ออกมาแบบนี้เนี่ยนะฮะก็คือหลายคนกำลังจับจ้องว่าใครล่ะ
ที่เป็นคนถือถือแอคเคาน์ของคุณตังโมเอาไว้
นะฮะ เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะประมาณสักตีสอง ถูกปิดไป นะฮะ อืม
หลังจากนั้นมีการเปิดบัญชี อินสตาแกรม ขึ้นมาแล้วก็มีการลงภาพต่างๆมา
เนี่ยนะฮะ คือมันมีที่มาที่ไปต่างนานาเยอะแยะมากมายครับ
หลายคนเนี่ยก็บอกว่าดีแล้วจะได้เห็นภาพที่ไม่ได้เคยเห็นอืมเออ
จะได้ จะได้เห็นหลักฐานใหม่ นู่นนี่นั่น จะได้เห็นหลักฐานใหม่ ฮะ อ่า
ของแตงโมออกมาบอกว่า กติก มี account มี password ต่างๆนานากติกบอกกติกไม่มี หลังจากนั้นไปคุยกับแม่ใหม่แม่ก็บอกว่าแม่ไม่รู้แต่แม่จากลูก เขา Account อือฮึ
ไม่เคยเปิด แต่แม่เคยคุยกับบังแจ็ค อ่า แม่เคยคุยกับบังแจ็ค นะฮะเมื่อวานนี้คุณอุ๋ยเขาก็มีการที่คนไปสัมภาษณ์มา เรามีเสียงเราอยู่ไหมเรามีเสียงที่เขาคุยสัมภาษณ์เมื่อคืนไหม อ่า อืม อืม นี่ฮะ อ่า ฮะ อืม
ลองดูนะฮะเดี๋ยว จะได้ยินเสียงว่าแม่เนี่ยคุยกับบังแจ็ค จริง โดนทะเลาะกับผู้ชายแล้วมันผู้ชายก็มันแบบ
ใครผู้หญิงอะคือผมไม่ได้จะดูถูกผู้หญิงนะ ผู้หญิงบางคนก็มีแรงสู้ผู้ชายได้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ภาพเมื่อวานนี้ที่มีการพูดคุยนะ
ลองดูนะที่คุณอุ๋ยมีการพูดคุยกับ ที่คุณอุ๋ยให้คนที่ที่มีการสัมภาษณ์แม่นะ
ลองดูเดี๋ยวลองหาดูแล้วกันนะน้ำนะของไทยรัฐนี่แหละผมเพิ่งเอาไปเปิดวันนี้เอง ครับ
นะซึ่ง แน่นอนครับว่าคนก็พุ่งเป้าไปที่บังแจ็คแล้ว
ว่าบางแจ๊กมีคนเอามาปล่อยหรือเปล่าอ่าบางคนก็บอกว่าดีแล้ว คนปล่อยคลิปหรือเปล่า
จะได้แบบว่าเออให้คนได้เห็นภาพที่ยังไม่เคยเห็น อ่า
บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะมัน ไปละเมิดเรื่องของแตงโมเขา อือฮึ
ครับแล้วไปเอามาได้ไง เรื่องไปกันใหญ่ อ่าฮะ อะไรอย่างเงี้ยอ่า
รวมไปถึงอีกหนึ่งอันที่ทำไมหลายคนคิดว่าเป็นบังแจ๊ก
เป็นเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางฝั่งของคุณวันอยู่บำรุง
อืมนะครับแกได้มีการพูดคุยกับชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นไลน์ของของของบังแจ๊กที่ส่งไปแล้วก็เหมือนกับไปข่มขู่
ว่าเนี่ยมีข้อมูลชุดหนึ่งเป็นข้อมูลที่ทำให้เห็นว่าคุณวันเนี่ย
ไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือว่าเป็นการพูดคุยกับทางฝั่งแตงโม
หลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของคุณวันเนี่ย
ก็เลยส่งมาให้ผมแล้วก็ให้กับทนายตั้มว่า
เป็นแบบเนี้ยอ่าลองดูดิที่เขาส่งชุดให้ทนายตั้มมีไหม
เพราะมีรูปพี่วันถ่ายคู่กับน้องแตงโมอยู่ด้วย อ่า
อยู่ในนั้น อ่าเดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่า ถูกต้อง ครับ
นั้นน่ะก็คือเป็นอันที่คุณวันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือบังแจ๊ก
เขาถามผมว่านี่บังแจ๊กหรือเปล่า ผมก็บอกว่าใช่ อืม
เพราะว่ามันมีข้อข้อมือเนี่ยเป็นข้อมือใส่นาฬิกาของบังแจ๊กอยู่
แล้วมือเนี่ยเป็นรอยที่แบบเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็นรอยสัก ครับ
ซึ่งมันก็ตรงกับที่บางแจ๊กเคยขู่ที่ยิงผม อ่า อ่าฮะ อ๋อที่ส่งเป็นรูปปืนมา
แล้วมีข้อมือมาด้วย ใช่ใช่น้ำมีเยอะกว่าลูก น้ำเอ้ย นะฮะ
นั่นใช่พี่เล่านะไม่เตรียมอะไรสักอย่างเลยนะมึงนะ มึงจะให้กูเล่า น้าไม่รู้พี่หนุ่มจะเล่าอะไรบ้าง
ไม่แต่มันต้องมีไงข้อมูลพวกนี้มันต้องมีกันอยู่แล้ว เออ นะ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นข้อความที่วันเนี่ยเขาได้มีการ พูดคุยกับชายคนนี้
วันรุ่งขึ้นคือวันอาทิตย์ตอนเช้าเลย account ของแตงโมทำงานขึ้นมาแล้วแต่คราวนี้ไม่ใช่ Facebook
พี่หนุ่มอยู่ด้วยนั้น เข้าไปนั่งฟังอยู่ด้วยปรากฏในข้อมูลชุดนั้น
เป็นคนถืออยู่เนี่ย ก็เปิดเสียงเสียงหนึ่งขึ้นมา ฮะ อืม
เป็นเสียงของคุณวันอยู่บำรุง บอกว่า เนี่ยแตงโมไม่รู้ใครเนี่ยนะ
มันบอกว่าน้องชายพี่ไปฆ่าคนตายมามันก็จะหาเรื่องพี่อย่างนู้น
อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย อะ นี่อะไรวะเนี่ยอะลองฟังอะลองฟังดู อ่า
มันคือในโรงแรมที่กูนอนใช่ไหมหรือว่าใกล้กัน
มีไหม อ่าพี่หนุ่มมีไหม พี่หนุ่มมันมีไหมในคลิป ฮะ พี่เหรอ
เสียงเลยอ่าเปิดน้ำหาไม่เจอต้องเอาของพี่หนุ่มแล้ว
อะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ นะฮะจะได้ไล่เป็น step step ไปนะ
เออมันผมก็ไม่เข้าใจทำไม อะแป๊บนึงนะ อ่า อ่าฮะ
ก็คุณคุณก็พูดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเล่ามันจะมีเรื่องอีกอัน
ที่หลายคนอาจจะงงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับผมแล้วก็นี่ ไม่แล้วมัน
อยู่ที่ใคร อ่า อ่านี่นะ มีคนบ้ามันเข้ามากวนส้นตีนพี่
น้องพี่ยิงตำรวจตายอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็แฟนคลับพี่ก็เข้าไปเถียงเถียงกับมัน
พี่ก็เป็นห่วงหนูเลยส่งให้หนูดู เดี๋ยวยังมีอีกเยอะเลย
มันเป็นใครก็มันบ้า อะ อันเนี้ยนะฮะก็คือที่เขาเนี่ย โอเค
ปึ้งในวันนั้นผมฟังอยู่ด้วยพอดี ผมก็เลยโทรโทรหาสสวัน อืม
อ่าฮะ ถามสสวันว่าเฮ้ยสส สส อืม
ไปตามหาภาพนั้นมายังน้ำไอ้ไอ้ภาพนั้นแองจี้อ่า ผมก็ถาม
บอกสอสอสอเคยส่งเสียงพวกนี้ไปคุยกับแตงโมไหม
เขาบอกเขาไม่เคย แล้วเขาบอกเขาไม่เคย อ่า อ่า
ผมก็บอกสอสอสอสอกับมีไลน์ของแตงโมอยู่ใช่ไหม อ่า
กลับไปดูไลน์ของแตงโม ว่าสสเนี่ยเคยมีพูดคุยกับแตงโมแล้ว โอเค
ใช้ความเสียงพูดคำนี้ไหม สสก็โทรกลับไปสสวันนะ อ่าฮะ
เขาก็ย้อนกลับไปดูโทรศัพท์ของเขา แล้วโทรกลับมาหาผมใหม่บอก ในไลน์
เฮ้ยพี่หนุ่ม ผมเคยพูดว่ะ มีเ ป็นวันที่แปดพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด อืม มี อ่า
อ่าฮะ ก็เป็นคลิปนี้แหละที่ส่งไปหาแตงโมและมีการพูดคุยกัน
ถามว่าถามว่าพูดคุยด้วยเรื่องอะไร เขามีประเด็นเรื่องของสสเนี่ย อือฮึ
มีชายคนหนึ่งใช้ Facebook แล้วมาด่าสส มาด่าสสวันแล้วก็มีการ อืม
เข้ามาข้างหลังบ้านอ่าฮะแล้วก็ส่งภาพของแตงโมเนี่ย
เป็นภาพเหมือนกับใส่บิกินี่ต่างนานาเนี่ยส่งเข้ามา
หลังจากนั้นแตงโมก็โทรกลับมาแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับ
หลังจากนั้นวันที่เก้าย้อนไปอีกหนึ่งวันนะหลังอีกหนึ่งวันเมื่อกี้แปดถูกไหม
มันก็จะมีเสียงอันนี้อะก็คือเป็นสสเขาก็จะเขาจะแสดงความสุดใจว่าเขาคุยกับแตงโมเรื่องพวกนี้จริงๆเขา
แตงโมตอนนี้พี่หนุ่มสะดวกคุยแล้วหนูสะดวกคุยไหมครับ อะอันนี้นะ โอเค
ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในไลน์ของแตงโมเหมือนกัน ที่มีการพูด คุยกันอะลงคืนอีกวันเลย
จากนั้นก็เป็นอีกเสียงหนึ่ง อันนี้คือหน้าเฟสคนที่เข้ามาพิมพ์ข้อความหมิ่นประมาทพี่
แล้วก็เถียงกับ เอฟ ซี พี่ แล้วหลังจากนั้นมันก็ เอ่อเอาเอ่ยเอ่ยถึงเรื่องหนู
แล้วลงรูปหนูในในเฟซบุ๊คพี่ อะเนี่ย อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นปีไหนพี่หนุ่ม ปี
ปีสองหนึ่งอันนี้คือวันที่เก้าพฤษภา แต่เมื่อกี้ที่เปิดคือวันที่ โอเค
แปดพฤษภา เพราะฉะนั้นน่ะลองคิดทบทวนดูดีๆ ครับ อืม
ก่อนหน้านั้นวันเสาร์สสวันถูกคนคนหนึ่งใช้ชื่อว่าบังแจ็คไปข่มขู่
ว่าจะปล่อยข้อมูล วันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์ อืม
ปล่อยชุดนี้ออกมา อ่าหนึ่งหนึ่งคลิป วันเดียว อ่า วันเดียวเอง
ปล่อยเลยหนึ่งคลิป อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการเชื่อมโยงว่า จัดเลย
เป็นบังแจ๊กหรือเปล่า อ่าเพราะ ว่ามันมีในในนั้นมันก็จะเห็นมี อื ม
อะไอ้น้ำหาเจอป่ะวะ มันก็จะมีอันนี้อะ ครับผม
ผมให้ดูแล้วกันที่เขาส่งมาเนี่ยอะ อันเนี้ย มีรูปภาพนะ
ก็จะเป็นเห็นไหม แจ็คแล้วเห็นไหมภาพที่เนี้ยเห็นไหม
ก็เหมือนกับที่ทุกคนได้อะ นี่เห็นไหม อ่า อ่าฮะ นาฬิกา
ก็จะเป็นนาฬิกากับมือ ไม่แล้วที่ทักมดมาเป็นงี้ป่ะ
ข้อมูลของไลน์แตงโมไปแล้วก็ทักคนที่ไอ้แตงโมคุยอยู่ อ่า
อันนี้ฉันคิดอย่างนี้นะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไอ้โมก่อนตายก็
ของทุกคนหมดแล้วก็ทักมาอย่างเงี้ยทุกคนก็

ผมใครที่สามารถ แต่ฉันไม่กล้าคุยกับเขาไงแต่ฉันก็อยากรู้ใจ อิทธิพลอิทธิพลแบบว่าสามารถคุยได้ข้อมูลข้อมูลก็
แล้วคุณกดดูดิภาพโปรไฟล์เขาอะ ฉันลบไปแล้วเธอนี่ไง
นี่ไงโปรไฟล์เขาเห็นไหม เห็นไหม นี่โปรไฟล์เดียวกันเลยมด เออเดียวกัน
เนี่ยโปรไฟล์เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า
คนที่กำลังถือแอคเคาน์ของแตงโมอยู่เนี่ย

แล้วหลายคนเนี่ยกำลังพูดว่าดีแล้ว

จะได้เห็นทำไมถึงจะไปขวางเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกงี้นะ
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะ คุณไปตัดสินใจแล้วคิดกันดูเองดี
ผมจะเล่าเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งให้ฟัง ผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ไม่รู้ว่า
มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องกับสิ่งที่คนคนนี้ทำฟังผมนะ วันนี้
หลังจากที่ทางกติกมาออกรายการโหนกระแสไป กติกเองเนี่ย อืม
ลงมาล่างตึกช่องสาม มีนักข่าวสามช่องที่ไปขอสัมภาษณ์
หนึ่งคือช่องสาม เรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์ ฮะ อือฮึ
สองคุณชิว ของไทยรัฐทีวี ครับ อีกหนึ่งของคุณพุทธ
อมริน ทีวี แต่ผมจำชื่อไม่ได้คือของใครว่าใครนะ อ่า สามช่อง
ครับ สามคนนี้ มีกล้องและผู้สื่อข่าว สัมภาษณ์กติก อืม
ในระหว่างที่กำลังจะสัมภาษณ์กติก มีไลน์ไลน์หนึ่ง โทรศัพท์เข้ามาหากติก
อ่า ลายลายนั้นเนี่ย เป็นลายของแตงโม ลายแตงโม เป็นลายของแตงโม อืม
โทรเข้ามาไม่ใช่โทรเฉยๆเป็นการวิดีโอคอลเข้ามา เฮ้ย เขาไม่ได้
ข้อมูลไปหมดแล้ว เป็นการวิดีโอคอลเข้ามาแล้วสิ่งที่น่าตกใจคือ พ
กระติกรับแล้วมีนักข่าวอีกสามคนยืนแล้วก็เขาก็เอาตั้งกล้องถ่ายเลย
ถ่ายสิพี่ เขากดปั้ง เห็นหน้า ต้นสาย แม่งเปิดเป็น
เข้าใจพี่ อ่าใช่ คุณเข้าใจว่าคือภาพอะไรใช่ไหม
นักข่าวทั้งสามช่องเห็นหมด กระติกก็เห็น ผมถามว่า อืม
ทำไมหวังดีแล้วถึงต้องเอาภาพ
ภาพส่วน ตัว ภาพของ น้องอะ ภาพของน้องอะ ทำไปเพื่ออะไร
ซึ่งยังมีชีวิตอยู่แล้วเป็นภาพส่วนตัวของเขาอะ เอาโทรมาแบบนี้
แล้วแล้วคุยกันไหมพี่ ได้คุยกันไหมโทษ อะไรนะ
กระติกมันก็ตกใจ นักข่าวเล่าให้ฟังนะ
กระติกก็ตกใจแล้วก็ร้องอุ๊ยทุกคนก็อยู่กันหมด
แล้วก็กดวางอืมพอกดวางเสร็จปุ๊บผมก็กระติกก็โทรมา
แล้วก็นักข่าวของช่องสามผมก็โทรไปคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า เพราะกติกโทรมาเล่าบอกว่าพี่ มันมีคนเนี่ย
ใช้ไลน์ของแตงโมเนี่ยโทรเข้ามา
นักข่าวเห็นกันหมดเลย พอดีเลยที่โทรมาพอดีเลยอืม
เสร็จแล้วก็เปิดภาพที่แบบเป็นภาพของแตงโมซึ่งแบบไม่ควรจะเปิดเผยอะ
โอเค ภาพส่วนตัวของน้อง เออแล้วหลังจากนั้นน่ะ
ชายคนนั้นน่ะก็ได้มีการ ส่งข้อความนะฮะ ไปหากระติก
หลังจากเปิดภาพเสร็จ หลังจากเปิดภาพเสร็จส่งข้อความไปหากติก
แล้วก็พูดว่า เห็นภาพแล้วใช่ไหม ผมต้องการรู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง อืม
ผมกู้ข้อมูลกลับมาได้หมดแล้ว ผมจะปล่อยภาพที่ผมกู้มาได้
กระติกและแตงโมจะไม่มีที่ยืนในสังคม โอ้โห แตงโมด้วยเหรอ
แตงโมด้วยเขียนเลยว่าเนี่ยแตงโมด้วยอ่าแต่ถ้าดีที่สุด
ผมจะไม่ดำเนินการในทางเพจอีก ให้กระติกเล่าทุกอย่างมาให้ฟัง
บอกกติกแบบนั้น โอ้โหนี่ พีคมากนะพี่ อืม ผมถามว่า มันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ฮะ เรื่องใหญ่มาก เขาจะเผาพรุ่งนี้อยู่แล้วคือไม่คือมือถือ ทุกคนอยู่แล้ว คือคือต้องขออภัย
ที่ผมมาพูดแบบนี้ไม่ใช่เลยนะ ผมจำเป็นต้องพูดแล้วล่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะไม่พูดหรืออะไรมาบอกให้
เป็นเรื่องของข่าวกันไป ไม่พูดเดี๋ยวไปกันใหญ่พี่หนุ่ม
แต่ผมจะบอกเลยนะว่าหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่ที่ใคร
ถ้าอยู่กับแม่ ก็แม่เขาบอกเขายืนยันอยู่
อยู่กับแม่ผมไม่รู้ว่าแม่เนี่ยให้ใครไปหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงหรือผมไม่รู้ไอ้ตรงนั้นไม่รู้ แต่ตอนที่
แต่ผมจะบอกเลยแม่วันนี้มันเกิดเรื่องกับลูกแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
แม่ต้องทำอะไรสักอย่าง ผมอยากให้แม่ไปแจ้งความไว้ก่อน อืม
อ่าถูกต้อง แม่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแจ้งไม่ได้เพราะเดี๋ยว
กูให้เข้าไปหรือเปล่ารู้อะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ
อันนี้ผมพูดแบบตั้งข้อสังเกตหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แม่อย่าโกรธผมนะ
ผมอยากให้แม่ไปแจ้งความผมหวังดีจริงจริง
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์อยู่ในมือใครด้วย
นะฮะ คือวันนี้ผมอะกำลังสงสัยว่าคนที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ย
คือคือโทรศัพท์ทั้งเครื่องต้องมาอยู่ในมือคนนั้น
หรือสอง ต้องมีไอคราวผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ขนาดทั้งหมดหรือเปล่า ไอคราว

ถ้าสมมุติว่ากู้ไฟล์แล้วไอ้ไฟล์ทั้งหมดเนี่ย
ผมผมไม่กลัวผมกลัวแต่ว่า มีคนมาแล้วเอาโทรศัพท์ลิงก์กันแล้วก็ อยู่ในคอม
ดูดข้อมูล backup ข้อมูลฟู Backup ข้อมูลไป

เธอมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นเวลาที่ backup ข้อมูล
แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าในนี้มันสามารถรู้รหัสข้อมูลทุกอันได้

แต่หนุ่มอย่ารู้ว่าตำรวจเขาก็เก็บข้อมูลทั้งหมดไปอยู่แล้ว

คืออันนั้นเป็นมุมที่เขาอาจจะคิดกันได้อย่างนั้น

คือไม่ใช่ตัวฉันคนเดียวคือคนที่คุยกับโมอยู่อะ
คนนี้ไอ้ไลน์เนี่ยมันทักเข้ามาทุกคนเลย

พี่หนุ่มสมมุติว่าถ้าเกิดแม่เนี่ยไปแจ้งความเนี่ย

ก็ ไม่รู้ หรือเปล่า ไม่น่าจะขายมด
แต่ว่าน่าจะมีคนที่มีข้อมูลอยู่นะฮะ
ถ้าข้อมูลมันมันดึงลองดึงไลน์ขนาดเราเปลี่ยนเครื่อง

ไลน์มันยังมาไม่หมดเลยอันนี้ไลน์เสียงไลน์ข้อความมาหมด
มันจะต้องเป็นมากกว่าดึงเครื่องแล้ว
คือตอนนี้ผมกำลังมองว่าหน้าฉากของคนคนนี้
พยายามทำให้สังคมเข้าใจว่าเขาเองเนี่ย
เหมือนแบบประสงค์ดีอะที่จะช่วยเหลือแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือถ้าประสงค์ดีจริงเราก็ยินดีนะ ถูกป่ะ อ่าฮะ
เพราะผมเชื่อว่าคนไทยก็อยากจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับน้อง
ถูกไหมผมก็อยากรู้ทุกคนอยากรู้เพราะเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำจริง
เราก็สงสัยอันนี้พูดกันแบบไม่ปิดบังนะ ถูกป่ะฮะคือคุณก็สง ถูก
ทุกคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันคืออะไรกันแน่
ถูกไหมฮะทุกคนพยายามวิ่งหาเรื่องนี้พยายามตามหาเรื่องนี้
เราสงสัยแต่วิธีการที่คุณกำลังทำแบบนี้
คุณเอาภาพของน้องเราเนี่ยเอาไปขู่แบล็คเมลคนอื่น

แล้วมีการใช้คำพูดคำนี้อืมว่าแบบจะให้แตงโมแบบไม่มีที่ยืน
ถูกต้องรวมถึงกระติกด้วยคมขู่อะอันนี้
ก็คือว่าเหมือนกับเขากลุ่มทุกอย่างไว้อะ
ถ้าคุณไม่ยอมผมผมปล่อยแน่อะไรอย่างนี้

ใช่อันนี้น่าอันตรายมากน่ากลัวมาก
ดูดิแล้วใช้ไลน์ของแตงโมเป็นเป็นเป็นเป็นเป็น
เป็นคนส่งมาด้วยฉันรู้ นี่ไม่ใช่ไลน์ของบังแจ๊ก
อ๋อเหรอเป็นไลน์ของแตงโม ไลน์ของพี่โมจริงจริง
ไลน์ของโมเองจริงจริงที่ส่งเข้ามา เนี่ย อือหือ
เนี่ย อ่าฮะ อืมใช่มันมันก็ ผมว่ามันโหดร้ายกับน้องผมมากไป
อืม ผมว่ามันโหดร้ายกับน้องน้องเรามาก ไป เช็ค ได้ไหม
หนุ่มอย่างนี้เช็คไม่ได้ ผมไม่รู้คือตอนนี้จะเช็คได้
คือแม่ต้องไปแจ้งความไงผมถึงได้พูดอยู่ตรงนี้ว่า
แม่ต้องไปแจ้งแม่จะต้องไปไล่เหตุการณ์เลยว่า
ให้ข้อมูลอะไรใครไปบ้าง คือคือตอนเนี้ยตำรวจถามว่าตำรวจ
ทำได้ไหม ทำอะไรไม่มีเจ้าทุกข์อะ อ่าถูกไม่มีใครไปร้อง
โทรศัพท์แม่เขายืนยันเอาอย่างนี้ ก็ในเมื่อบอกบอกแม่
แม่ไปแจ้งความแม่ไม่รู้เรื่อง แม่ก็ยังคิดว่าแตงโมเล่นเองอยู่เลยอะ
เธอไม่เห็นเหรอ ก็ใช่ไง ถ้าสมมติแตงโมเล่นเอง อืมใช่บอกแตงโมมาหาแม่บ่อย ถูกไง
โอ้โหขชาพาไปมูนี่กูจะไปทำเทปอื่นแล้วกูจะทำแตงโมอย่างเดียว
บอกว่าเขาเชื่อว่าลูกเขาเล่นเอง

มันจะให้เป็นเรื่องเป็นราวคือแม่ต้องไปแจ้งความ
แล้วก็ต้องไล่เรื่องราวถูกต้องไหมกัญชัยว่า
โทรศัพท์นี้มันอยู่ที่ไหนพ่อแม่เขายืนยันหนึ่ง

เอาโทรศัพท์มาเชื่อมต่อกันกี่ชั่วโมง

อันนี้ผมผมตอบไม่ ได้ อันนี้ผมตอบไม่ได้ ก็ไม่มีเจ้าทุกข์ ไง
คือวันนี้เมื่อกี้เนี้ยผมก็เลยโทรไปหาทนายเดชา
ในฐานะที่เป็นทนายของแม่ก่อนเข้ารายการผมบอกบอกทนายเดชา
พี่จำเป็นต้องโทรไปคุยกับผู้สื่อข่าวของทางไทยรัฐนะ
แต่ทีนี้สามคนเขาตกลงกันแล้วว่า

แต่มีข่าวว่าแม่คุยกับบังแจ๊กทุกวัน
เออพอพอคือกลับมาหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บมันเป็นประเด็นขึ้นมาเลยนี่ไง
ซึ่งก่อนหน้านั้นมันไม่มีอะไรเลย
หรือมีคนแอบไปเอาโทรศัพท์ที่แม่พี่
อันนี้ตอบไม่ ได้ อันนี้ ตอบไม่ได้ไม่มีใครรู้ ไม่มี ก็ไม่รู้อีกอะ
ไม่มีใครรู้จริง ตอนนี้ที่เราพูดกันอยู่คือแค่ โทรศัพท์หายก็ได้
วิเคราะห์แค่สงสัยแค่แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไง

นี่แค่ตั้งข้อสังเกตตามข้อมูลที่มีออกมาตอนนี้

ผมก็มีมดดำทุกคนก็มีคุณผู้ชมที่อยู่อย่างบ้านก็มี

จากพี่หนุ่มเล่าเมื่อกี้ที่กรณีนักข่าวสามท่านที่ได้ภาพ
มันก็แปลกอยู่อย่างว่าเขารู้ได้ยังไงว่า

แต่เขาไม่ได้รู้ใช่ไหมว่า แองจี้ฟังใหม่ อ่า

แล้วปรากฏว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยมาขอพี่
ออยช่องสามเนี่ยบอกพี่หนุ่มหนูขอสัมภาษณ์ต่อนะ
พี่บอกเพราะว่ามีไทยรัฐมีอะไรรออยู่ข้างล่างพี่บอกพาพาน้อง
ไปเลย ก็พาลงมาพอเดินลงมาเนี่ยกำลังจะยืนสัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ย ก็มีโทรศัพท์เข้ามา
เขาก็เลยหยิบขึ้นมาว่าใครโทรมาอุ้ยเขาบอกอุ้ยแตงโมโทรมา ก็คือจังหวะพอดี

เป็นเป็นไลน์ของแตงโมโทรเข้ามาเลย
คือคือคือแองจี้กำลังจะบอกว่า
เป็นไปได้ไหมที่กระติกจะเซ็ตขึ้นมาให้มีตังโมโทรเข้ามาอย่างนี้เหรอ

ถามนักข่าวสามคนนั้นคือเขายืนยันเลยว่ามันไม่ใช่

สัมภาษณ์เสร็จไงเลยโทรเลยหลังรายการ

นั้นอืมแองจี้อยู่ตรงนี้แองจี้รู้

นะครับผม อ่า แล้วเขาเลยเก็บภาพออกมา เหมือนเหมือนหลายหลายเคสที่เห็นไหม
ก็ถ่ายเก็บไว้อย่างเงี้ยแบบนั้น
เจตนาอาจจะมาขู่กระติกส่วนตัวใช่เออนักข่าวมาอยู่พอดี

เพราะตอนแรกภาพที่เราดูตั้งแต่วันเสาร์ที่ดูมาก็เหมือนคล้ายกับว่า
จริงถ้าจะหวังดีนะจะขู่กระติกยังไงใช้วิธีไหนอะไร
เราไม่ติดใจนะ เพราะว่าเออแบบทุกคนก็อยากจะรู้ อืม
แต่พอเอาภาพของน้องอะซึ่งเป็นภาพที่เป็นภาพของส่วนตัวของน้องอะอืม
เอามาเปิดอย่างเงี้ยจะไปขู่กระติกเลยแล้วมีการใช้คำพูดแบบเนี้ย

อันนี้พูดตรงพรุ่งนี้ก็จะเผาแล้วอีโมจะแบบจะไปอะไร
โมไม่มีที่ยืนอยู่แล้วเพราะมันตายไปแล้ว
ถ้าคุณแม่ดูอยู่อยากให้คุณแม่ไปแจ้งความนะฮะ

โอเคตำรวจคืนไปแล้วหลังจากนั้นแม่เอาไปทำอะไรบ้าง

อันนี้คือขอร้องจริงแม่คือ

คือแม่ผมเข้าใจแม่อาจจะเจ็บแค้น

ถ้ากระติกไปแจ้งจริงอย่างวันนี้ที่เขาบอกนะ

ที่มีการตอบไลน์กันนะ

ล่าสุดรู้สึกจะขึ้นมาอีกแล้วนะประมาณสักกี่นาที ล่าสุด มีคลิป
มาใหม่แล้วพี่หนุ่ม อะลงจะยังไง ไลฟ์สดเลยเขาบอกตอนนี้ไลฟ์สด
เลย อะน้ำหาสิลูก อะดูสิอะดูสิอะ อะในระหว่างนี้

เพราะจริงแล้วพรุ่งนี้
ศาสตราจารย์ทงชัยประดับชนะนุรัตน์นะฮะ

ผู้บริหารสุริยาหีบศพเนี่ย แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนแล้ว
ขั้นตอนการออกแบบผลิตโรงศพให้กับแตงโม
เพื่อเตรียมนำไปประกอบพิธีชาปนกิจ
เดี๋ยวถ้าสมมุติเราต่อสัญญาไลฟ์ได้

ซึ่งสัตว์อาจารย์ทงชัยเขาบอกว่าจะจัดพิธีไว้อะไร
นะฮะแล้วก็ชาปนกิจร่างเลย

ล่าสุดเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยนะเอ่อของแตงโมเนี่ย
ครับนะฮะแล้วก็บอกว่าโมไม่ได้ตกท้ายเรือ
แต่ตกหน้าเรือเราขอให้เพื่อนรักพูดความจริง
เพราะเพื่อนรักได้ดูภาพทางวีดีโอคอลไปแล้ว
คำว่าภาพทางวีดีโอคอลอะ คำว่าภาพอะเปิดดูน่ะ
ถามว่าภาพทางวีดีโอคอลเนี่ย ก็คือก็คือคดีอ่า

เพราะเพื่อนรักได้ดูภาพวิดีโอคอลไปแล้วหลังออกรายการโหนกระแส
อ่าใช่ เราไม่อยากให้เพื่อนรักเราตอแหลอีกต่อไป
พูดความจริงเถอะไอ้เพื่อนรัก อืม คำว่าให้ดูภาพทางวีดีโอคอล
หลังไปออกรายการโหนกระแสก็คือภาพนั้นขอโทษนะ
แต่มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมีนักข่าวอีกสามคน
ที่ถ่ายคลิปมึงไว้ได้อืมว่ามึงไม่ได้เปิดภาพที่เขาตกหน้าเรือ
อ่าแต่มึงเปิดภาพที่ไม่ควรจะเปิดของแตงโม ภาพส่วนตัวเขา
ส่วนตัวของเขาแล้วตอนเนี้ยคุณไม่รู้ไง
คุณไม่รู้ว่าเรารู้เรื่องว่าคุณกำลังมาเปิดภาพอะไรให้กระติกดู
อ่า แต่คุณกลับเอาสิ่งเนี้ยไปพูดแล้วก็กำลังให้ดูชาวโซเชียลดูอยู่ในตอนเนี้ย
ว่าตัวคุณเองเนี่ยกำลังพยายามจะบอกว่าเปิดภาพที่แตงโมตกหน้าเรือให้กระติกดู
จริงจริงมันไม่ใช่ คนละภาพกัน โอ้ เป็นภาพที่ไม่ควรเปิดอะ
จบอันตรายฮะ แล้วนักข่าวอะ เขาเก็บภาพทั้งหมดเอาไว้ เพราะเขากำลังจะสัมภาษณ์กติกไง
โอเคขอบคุณพี่นักข่าวด้วยนะ ตอนนี้คนดูอยู่พันสี่กำลังเริ่มเข้ามาดูกันค่ะ
เป็นคลิปอะไรฮะน้องแองจี้ หัวหรืออ๋อไลฟ์สดเลยเหรอ มันเป็นไลฟ์เลยพี่ เป็นภาพที่แบบ
แสดงว่า กู้ได้หมดแล้วฉันว่าดีไม่ดีโทรศัพท์อยู่ที่เขาด้วย โบกไม้โบกมือหน้าเรือ
หรือว่ามันหลุดจากตอนที่ตำรวจอยู่ที่ตำรวจพี่ ไม่รู้แต่ตอนนี้คือมันไม่
แต่คือมันทุกอย่างอยู่ที่เขาหมดเธอมันมีไลน์ทุกคนเพราะว่าอ้าว
ฉันกับไอ้แจ๊คคุยกับไอ้โมคนสุดท้ายไอ้แจ๊คจะไปขายของไอ้โม อ่า
จะขายไอ้โมจะซื้อของขวัญวันวาเลนไทยให้ให้แฟน เพราะฉะนั้นแล้ว
จะไปซื้อของอาจจะเล่าให้ฟังคือทำไมถึงมีไลน์แจ็คก่อน
เพราะว่าไอ้แจ๊คติดต่อกับไอโมก่อนตายอืม
เพราะฉะนั้นลายที่ได้ไปคือลายเส้นสุดท้าย
โมก่อนคุยก่อนตายไอ้แจ๊คจะไปขายตุ๊กตาก่อนอืม
ชิวครับ พี่พี่หนุ่มกรรชัยนะฮะ ชิวตอนนี้พี่อยู่ในรายการนะ รายการของข่าวใส่ไข่นะ ชิวชิวอยู่ข้างล่างไทยรัฐไหม ครับพี่ อ่าครับ อ๋อเปล่าครับพี่เปล่าครับ เอาชิวชิว

ฟิศใช่ไหม อ่าโอเคเอ่อชิวชิวพี่พี่ถามนิดนึงก่อนเอ่อวันเนี้ย ตอนที่ชิวไปที่ช่องสามชิวไปทำอะไร ไม่ไม่ครับไม่ครับ เออไปรอสัมภาษณ์คุณตังเออคุณกติกหลังจากออกรายการพี่หนุ่มอะฮะ อ่า
แล้วพอลงมาปุ๊บเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
คือตอนนั้นเนี่ยพี่ออยช่องสามเนี่ยเขาไปขอพี่หนุ่มก่อนแล้วว่า
ขอสัมภาษณ์คุณกติกคุณกติกก็เดินลงมาพร้อมกัน
ทีนี้ระหว่างที่เรารอสัมภาษณ์คุณกติกก็เดินมาเนี่ย
จู่เนี่ย ตอนนั้นมีโทรศัพท์เข้าหาคุณกติกโทรหลายรอบแล้วครับ
โทรมาหลายรอบแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยน่าจะติดรายการพี่หนุ่มอยู่
ก็เลยไม่ได้รับสาย ทีนี้เนี่ยพอพอมาแล้วเนี่ยก็มาอยู่หน้ากล้องอ่าอ่า

คุณกติกก็บอกว่าอ้าว อีโมโทรมาขอขออภัยนะฮะ
ที่ต้องบอกว่าอีโมโทรมาเพราะว่าคุณกติกเนี่ยพี่เอ่อตั้งชื่อว่าอันนี้จริงๆว่าอีโมโทรมาอะไรอย่างเงี้ย แกคุณกติกเนี่ยก็เลยรับสาย ตอนนั้นเนี่ย คิด ว่ามัน อ่า เป็น เป็นโทษนะเดี๋ยวก่อนนะสายในที่เนี้ย

ลายแตงโมที่กระติกเขามีอยู่แล้วนะ

หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะ
ทำไมทำไมคุณกติกก็บอกว่าเอ๊ะทำไมแตงโมถึงโทรมาได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเปิดวิดีโอคอลเพราะมันวิดีโอคอลมาน่าจะเป็นครั้งแรก
ซึ่งก่อน เปิดเนี่ยคุณ เตรียมกล้องกันเอาไว้อยู่แล้วถูกไหม น่าจะเป็นครั้งแรก
ถูกต้องเพราะเราเราเริ่มถ่ายแล้วพี่หนุ่มครับตอนนั้นกำลัง กี่หัว

มีอยู่สามหัวครับก็มีไทยรัฐมีอมรินทร์แล้วก็มีเรื่องเล่าเช้านี้ของช่อง
แต่อมรินเนี่ยไม่ได้ส่งนักข่าวมา
ก็จะมีแต่นักข่าวของไทยรัฐกับของช่องสามที่ยังอยู่
ทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราลองอินเสิร์ตภาพอยู่นะครับ
เรากำลัง insert ภาพอยู่พอ insert ภาพไปแล้วเนี่ย
มีโทรศัพท์วิดีโอคอลเข้ามาก็ ตอนนั้นเนี่ยรับสายแล้ว
แต่ด้วยความที่ต้องใส่รหัสอะครับคุณกติกก็เลยกดใส่รหัสไป
พอกดใส่รหัสไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เด้งมันก็เด้งเป็นวีดีโอคอลขึ้นมา
ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นวิดีโอคอลหน้าคนหรือว่าอะไร
แต่ไม่ใช่แต่กลับเป็นภาพอย่างที่พี่หนุ่มว่าในรายการเมื่อกี้นี่แหละฮะ

ที่ไม่เป็นภาพส่วนตัวของคุณแตงโม
ถูกต้องพี่ถูกต้องไม่มีใครคิดเลยว่าจะเป็นภาพนั้นพี่
คิดว่าจะเป็นภาพของหน้าของใครสักคน
ที่ เป็นแบบใช้ไลน์ของคุณแตงโมอืม
ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะดีเหมือนกันจะได้เห็นหน้าของไอ้คนที่เขา

เรารีบที่จะเอามือถือลง

มันก็เป็นหนึ่งถึงสองสามวินาทีแล้วอะพี่หนุ่มครับ

แต่ก็คุยกันคุณกติกก็บอกว่า
ขอเราว่าอย่าให้ภาพนี้ไปออกอากาศพวกเราก็คุยกันตอนนั้นแหละ
แต่หลายคนช็อกเลยเพราะไม่คิดว่าจะเป็นคน
ไม่คิดว่าจะเป็นภาพแบบนี้ออกมาทุกคนช็อกกันหมด
ก็ได้คุยกันว่าอะสุดท้ายเนี่ยเราจะไม่เอาภาพเนี้ย
ไปออกอากาศ เพราะว่ามันเป็นภาพที่ไม่ควร
ออกอากาศเลย แล้วก็ไม่มี ใครคาดคิดว่าจะเป็น อืม อืม
แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคุยกันว่าจะเอายังไงดี
จะทำยังไงดีตอนนั้นเนี่ยคุณกติกก็โทรศัพท์
ไปหาพี่หนุ่มทันทีโทรศัพท์ไปหาพี่หนุ่มทันที
แล้วก็ก็คุยอะไรกัน หลังจากนั้นมาเนี่ย
ไอ้คนนั้นเนี่ยก็ใช้ไลน์ของคุณแตงโม
ส่งข้อความเข้ามาหาคุณกติกอีกรอบหนึ่ง
ข้อความที่ข่มขู่ที่เหมือนที่พี่หนุ่มออกอากาศไป
สักครู่แหละครับ อ่าโอเคก็เป็นไปตามนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเพจของคุณแตงโมเนี่ย
กำลังมีคนเล่นอยู่แล้วก็เปิดข้อมูลออกมานะฮะ
เป็นรูปของกระติกเนี่ยกำลังยืนโบกไม้โบกมือ
แล้วในนั้นเขียนว่าเขาได้มีการเปิดคลิปวีดีโอ
ให้กับกระติกดูแล้วหลังรายการโหนกระแส
เพราะฉะนั้นทางฝั่งของชิลซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
ที่ไปทำข่าววันนี้ยืนยันใช่ไหมครับว่า
ภาพนั้นมันไม่ได้เป็นภาพที่มีการตกหน้าเรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพนั้นเลยครับพี่
แต่ว่าที่เขากำลังพูดอยู่เนี่ยเป็นภาพที่ตกหน้าเรือที่ส่งให้ดูแล้ว
คนละอย่างกันเลยฮะ อ่า คนละอย่างกันเลย
แต่เป็นภาพของแตงโมถูกไหม ไม่ใช่ เลย ถูกต้อง

เป็นภาพส่วนตัวของเขาที่เขาถ่ายในห้องของเขาเอง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางคดีไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย
ซึ่งอันนี้เราก็มีหลักฐานเก็บไว้ทุกอย่างถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับได้ส่งให้คนที่เกี่ยวข้องแล้วฮะ
ได้ครับผมครับขอบพระคุณนะครับคุณชิวนะฮะ
ครับผมพี่หนุ่มทางด้านผบชผบชนของไซเบอร์
ท่านบอกว่าอีกเจ็ดวันสามารถจับได้คนร้ายที่เอาโพสต์
นะครับซึ่งตำรวจมีหลักฐานอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่แต่นี่มันได้ลงได้ไลน์ทุกคนไปหมดเลย
อืม มันมันผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องข่าวอย่างเดียวแล้วล่ะอันเนี้ย

คือฉันว่ามันไม่ได้ถึงเทคโนโลยีดีไม่ดีโทรศัพท์แม่ต้องบอกว่าแม่เอาไปให้ใคร
นั่นแหละโทรศัพท์สำคัญอันนี้
คืออันนี้ยังไงก็ขอนะแม่แม่ไม่ไปแจ้งความซะ
ครับผม แล้วผมก็บอกพี่เดชาแล้วบอกให้ไปบอกแม่ซะบอกให้ไปแจ้งความ
คืออย่างนี้ไม่ได้ จะได้เซฟลูกด้วย
โอ้โห มันแบบตายหามันแบบ ครับผม อืม
นี้ฮะใครก็หันมาใส่ใจสุขภาพนะครับมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ

เดี๋ยวค่อยทนายเดชานะหนุ่มนะ

ยังยังไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่า

นี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

ไวเลสอยู่ไหนข่าวใส่ไข่ฮะ ครับผมกลับมาอยู่ต่อฮะ
ต่อหาทนายเดชาเลยนะ รับหรือเปล่าไม่รู้นะ ครับ
ไม่รับกูว่าไม่รับนะ อืมขอให้รับเถอะอยากรู้จริงคนอยากรู้มากพี่
เดย์ขอให้รับเหอะจุ๊กรู ไม่รับเว้ย ไม่รับแล้ว
นี่ไม่รับไม่รับ พี่เดชา สวัสดีครับพี่เดชา มาแล้ว โอ้ สวัสดีครับ
พี่เดชาเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ผมพูดในรายการไปแล้วก่อนเข้ารายการผมโทรหาพี่เดชาแล้วบอกให้พี่เดชาเนี่ยไปบอกคุณแม่
เรื่อง ที่มันเป็นประเด็นที่มันประเด็นเกิดขึ้นล่าสุดเลยเนี่ยนะฮะเรื่องของภาพของน้องแตงโมเนี่ยที่มีการเอ่อเอามาเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ
บอกแม่หรือยัง แม่ว่าไงฮะ บอกเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อคุณแม่ก็บอกว่าเอ่อเรื่องเครียดๆเรื่องที่มันอะไรแบบเนี้ยคุณแม่ไม่อยากฟังให้ผ่านงานเผาร่างแตงโมไปก่อน
แล้วแม่จะไปแจ้งความไหม เอ้า ไม่ฮะ พี่เดชาโทรศัพท์อยู่ไหนอะตอนเนี้ย โทรศัพท์ก็ไม่ไม่รู้อะ พี่เดชาจะเล่าอะไรให้ฟังนะคือประเด็นคือตอนเนี้ยคือก่อนโมตายเนี่ยตอนเนี้ยโทรศัพท์เป็นไลน์ไลน์ของคนนั้นน่ะทักมา กับพวกดาราหลายต่อหลายคนเลยนะตอนเนี้ย เออทักมาแล้วบอกว่ามีข้อมูลด่วนจะส่งเข้ามาเราก็ไม่กล้ารับเราก็เลยบล็อกกันไปบางคนเมื่อวานมันก็เลยให้ผู้จัดการมดดำคนหนึ่งอะไม่ใช่ครับ อืม ครับผม ผู้จัดการเรียกว่าผู้ช่วยอะ
กับเขาเขาก็คุยนะวันนี้เขาเอาไลน์ของดาราหลายๆคนมาจากไหนกันก่อน พี่ผมถามหน่อยแม่ไม่แจ้งความจริงเหรอ ไม่ไม่ครับแม่แม่ไม่อยากจะฟังเรื่องอะไรพวกนี้เครียดๆนะ แม่บอกให้ ผ่านงานเผาเผาร่างไปก่อน อ้าว พี่ ที่ผ่านมามันไม่เครียดเหรอฮะและเรื่องนี้ไม่เรื่องเรื่องพวกนี้มันผมว่ามันเรื่องเครียด แต่มันต้อง ต้อง มันต้องช่วยกันนะแบบพี่หรือยังไงอะ เครียดมากกว่า เก่านะพี่ เพราะว่า ตอนนี้ แม่บอก แม่ไม่อยากฟังเรื่องเครียดๆนะนะครับ แต่พี่ก็อธิบายก็ฟังแล้วใช่ไหม ก็อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บ่ายสิบห้านาฬิกาที่ช่องสามมันเกิดอะไรขึ้น มีคนส่งไลน์มา แล้วมีภาพที่ไม่เหมาะสมกับแตงโม นะครับ แล้วก็ทำให้ ไลน์ส่งมาที่คุณกติก แล้วก็มีนักข่าวไทยรัฐ ช่องสามอมรินทร์เห็นเหตุการณ์คุณ แม่บอกเรื่องเครียดๆแม่ไม่อยากฟัง ตอนนี้แม่ขอให้ผ่าอืมนก่อน แล้วก็ไม่ขอ
แจ้งความด้วย ก็ไม่ไม่มีความประสงค์ อะไรก็ฟังยังไม่อยากฟังเลยแค่นั้นน่ะแม่ ไม่อยากฟัง คุณแม่ ต้องการจะไปเน้นเรื่องการจัดงาน ฌาปนกิจ ก่อนครับ ครับ ไม่โทรโอ้โฮไม่แล้ว โทรศัพท์ไม่ต้องจัด เอ กับอ้ำเขาจัดให้แล้ว เขาจัดให้สวยแล้วไม่ต้อง นั่นลงลงส่งลงศพเขาส่ง อืม
คือถ้าไม่แจ้งความผมว่า มันก็ไม่รู้จะ
จะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปครับ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปหรือเปล่า
ฝั่งที่ถือเขาของแตงโมเขาก็พยายามจะบอกเขาหวังดี

แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มีภาพทุกสิ่งทุกอย่าง
ซึ่งมันไม่ควรจะเปิดออกมาแล้วเขามาเปิดอะไรอย่างนี้

เพราะในโทรศัพท์เราไม่รู้เขาคุยอะไรกันบ้าง

อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยเดี๋ยวก็ทัวร์ก็จะมาลงเราอีก
อันนี้พูดจากใจก็ถ้าจะโดนด่าก็ต้องโดนด่าถูกต้องไหมล่ะ
คนเรามันอ่านมันไม่ได้ยินเสียงมันจึงตีความไปได้สารพัด

มดดำคุยกับไอโมหรือใครคุยกับโมก่อนโมตายเนี่ย

เวลาหมดแล้วครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ

เป็นเรื่องราวของคุณหญิงแมงมุมสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

รอการเปลี่ยนไตนั่นเองนะครับ

ล้มป่วยเป็นหลอดเลือดในสมองตีบนั่นเอง
ล่าสุดนะครับผมนะฮะ

ได้โพสต์ภาพภรรยาอยู่บนเตียงคนไข้พร้อมกับ

งานนี้เนี่ยก็มีเพื่อนพี่น้องวงการมา
ให้กำลังใจกันอย่างเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
ก็ขอให้สุขภาพของคุณหญิงแมงมุมนะครับ
ดีวันดีคืนแล้วก็นะครับ

ไตอันใหม่ที่สามารถเปลี่ยนได้เนี่ย

ในโซเชียลก็เรียกร้องอยากให้คุณแม่ไปแจ้งความนะคะ

คือหรือหรือมันเกิดอะไรขึ้นเหรอหรือว่าโทรศัพท์ที่อยู่กับแม่

เดินเดินไปจ่ายตลาดแล้วหล่นหายเหรอหรืออะไร

ถ้างั้นเธอเราก็ถึงบอกว่า

รูปกว่าจะย้ายออกมาหมดตั้งกี่ชั่วโมง

ตั้งใจกับวันพรุ่งวันวันแบบวันเผาน้องหรือเปล่า

อืม ทำไมถ้าแจ้ง อืมเดี๋ยวคนบอกว่า

วันนี้ถ้าพ่อโสอยู่นะ
เพราะโสแม่งแจ้งตั้งแต่ยังไม่เป็นเรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำ

แต่แม่ต้องทำภาพของเขาให้มันดูดีให้มันสวยงาม

ถ้ามันมา อย่าไปคิดกันเองว่าอยู่กับคนอื่น

เออแม่เขาอาจจะไปซื้อผัดบุ้งไฟแดงแล้ว
มีไอ้คราวเธอสงสัย ตกใจตกใจไฟแดงเงี้ยเหรอ อืม ไปไปไป

เดี๋ยวรอคุณอุ๋ยฟังคุณอุ๋ยเดี๋ยวคุณอุ๋ยต้อง

คุณอุ๋ยน่าจะต้องขยี้เรื่องนี้ต่อนะฮะ
แล้วก็ยังไงเนี่ยก็ยังยืนยันเราสามคนบอกว่าอยากให้แม่ไปแจ้งความ

แม่ไปแจ้งเถอะเดี๋ยวมันจะพลิกเดี๋ยวมันจะพลิก
ส่วนเรื่องงานไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่เนาะ ถูกเรื่องงานไม่ต้องเป็นห่วงเขากล้องปิยะวุ่นวายวุ่นวือมาสอง

ไปแล้วเนาะแม่
สวัสดี ไปแจ้งความนะ save แตงโมด้วยนะแม่นะ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา